เริ่มต้นช่วงนี้เราไปดูความคืบหน้าและความเคลื่อนไหว
สืบเนื่องมาจากอุบัติเหตุอันน่าเศร้าของน้องทั้งสี่คนนะครับ
ที่ตกจากห้องพักชั้นสี่ย่านรามคำแหงเสียชีวิตไปคนหนึ่ง
ก็คือลูกชายคนเล็กวัยห้าขวบของคุณพ่อคุณแม่
คุณแม่เป็นคนไทยคุณพ่อเป็นครูสอนภาษาชาวสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
คือเลิกกันมาสี่ปีแล้ว
แล้วทั้งคู่ก็มีปัญหาเรื่องการดูแลลูกกันมาตลอด
คุณพ่อก็อยากจะเอาลูกไปดูแลคุณแม่ก็ไม่ให้นะครับ

กระทั่งเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นลูกชายคนเล็กเสียชีวิต
คุณแม่บอกว่ายังไม่มีเวลาไปดูแลจัดการเรื่องศพของลูกคนเล็กเหมือนกัน
ใช่ค่ะยังหนักอยู่ค่ะอาการดีขึ้นแค่คนเดียวคนโตอายุสิบเอ็ด
ใช่ ทีแรกบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ก่อน ค่ะ
แต่คุณพ่อก็อยากจะเข้ามาจัดการเรื่องงานศพ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ไปคุยกันที่สอนอหัวหมากนะครับ
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุของหอพักที่น้องเขาอยู่กัน
ก็ภูมิกับการสอนอหัวหมากก็ช่วยเป็นคนกลางให้
ยังไงก็ต้องดูแลกันนั่นแหละแต่ว่าศพของลูกที่เสียชีวิตแล้ว
ก็จัดการด้วยกันดีกว่าทั้งพ่อแล้วก็แม่นะครับ
และวันนี้ครับทั้งพ่อและแม่นะครับ
ก็คือนายมาเชลเลอองโบเรลแล้วก็นางสาวรัติการประกายแก้ว
พ่อกับแม่ของเด็กทั้งสี่คนนะครับ
วันนี้ก็ไปรับศพของเด็กชายคณัชชาหรือว่าน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบ

รับศพออกจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
หลังจากประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากห้องพักชั้นสี่ย่ามรามคำแหง
ลงมาพร้อมกับพี่อีกทั้งสามคนนะครับ
น้องอเล็กซ์เนี่ยบาดเจ็บที่ศีรษะนะฮะแล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ตกลงกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับวันนี้ก็มารับศพกัน
นางสาวรัติการ ผู้เป็นแม่เดินทางมาถึงสถาบันนิติเวชวิทยา
แล้วก็เอาถุงใส่เสื้อผ้าตัวโปรดของลูกชายมาด้วยนะฮะ ค่ะ
โดยบอกว่า เอาของเล่นมาด้วยพร้อมกับเสื้อผ้า เสื้อผ้านี่ก็มาจากร้านของคุณเล็กคาราบาวนะครับ
ซึ่งลูกชอบเสื้อผ้าร้านนี้แล้วก็เอามาสวมใส่ให้กับลูก
พร้อมกับกางเกงยีนตัวโปรดนะครับ รองเท้านักเรียนที่เหมือนกับรองเท้าหนังที่คุณเล็กคาราบาวเขาชอบใส่
คุณรัติการบอกว่าลูกชายชอบใส่แบบนี้นะครับ รวมถึง ได้แต่งหน้าศพให้กับ ศพของลูกเองเลยนะครับ
เพราะว่า คุณรัติการบอกว่าอยากจะให้ลูก จมูกโด่งคิ้วเข้ม แล้วก็ทำผม ตั้งแบบที่ลูกชอบ
ในฐานะคนเป็นแม่ขอทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกชอบทำให้เป็นครั้งสุดท้าย

ใช่น้องชอบคุณเล็กคาราบาลมากแล้วก็มีกางเกงตัวโปรดของเขา
แล้วก็เขาจะไม่ค่อยชอบใส่ถุงเท้า
เหมือนคนทั่วไปเขาจะชอบใส่ถุงเท้านักเรียน
แล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็ไม่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าอะไรเขา
เขาชอบใส่รองเท้านักเรียนเพราะว่ารองเท้านักเรียนเป็นถุงรองเท้าดำ
เหมือนเขาบอกว่าเหมือนที่ลุงเล็กคาราบาลใส่ที่เป็นรองเท้าหนัง
อันนี้ก็เอารองเท้าโรงเรียนครูโปรดเข้ามา แล้วก็ถุงเท้าโรงเรียน
แล้วก็เดี๋ยวแม่จะแต่งหน้าให้น้องเองเพราะน้อง ไม่รู้ว่าจะทำผมได้แบบ
น้องชอบทำผมแป้ง เขาชอบเวลาแต่งหน้าเขาชอบทำคิ้วเข้ม
แล้วเขาก็ชอบ เวลาเขาเห็นแม่วาดจมูกให้พี่เขาก็จะบอกว่า
มาทำจมูกให้ผมด้วยผมอยากจมูกโด่งๆเหมือนพี่ลูก้า
ก็ที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะ น้องอเล็กก็คงจะ ชอบคุณเล็กคาราบาล
มือกีต้าวงคาราบาลนะครับ คุณรัติการก็ยังฝากขอบคุณไปถึงทุกคน
ที่บริจาคเงินมาช่วยเหลือครอบครัวนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ทราบข่าว
คนก็สงสารน้องนะฮะ
ก็บริจาคเงินมากันเยอะนะครับโดยเธอบอกว่า
จะนำเงินส่วนหนึ่งมาทำทุนประกอบอาชีพ
เพราะว่าอยากลาออกจากงานจะได้มีเวลามาดูแลลูก
ปกติต้องทำงานแบบแทบทั้งวันทั้งคืนเลย
ฝากลูกไว้กับตากับยายนะครับตาก็ต้องออกไปทำงาน
ก็มียายคนเดียวที่ดูแลนะครับ
บอกว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
และตอนนี้ได้ไปทำเรื่องขอย้ายห้องใหม่แล้ว
จากหอพักที่อยู่นะครับขอย้ายห้องออกจากห้องที่เกิดเหตุ
ขอห้องที่เป็นสัดส่วนแล้วก็เหมาะสม
สำหรับการดูแลลูกที่เหลืออีกสามคนนะครับ
ยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์
จะเอามาใช้จ่ายในการดูแลน้องทั้งสามคนให้ดีที่สุด
ขณะนี้ลูกอีกสามคนยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
และก็ยังไม่ทราบว่าน้องชายคนเล็ก
ก็คือน้องอเล็กซ์เสียชีวิตแล้ว
เวลาไปที่โรงพยาบาลนะแล้วเจอลูกนะ

ว่าน้องอยู่ไหนอเล็กซ์อยู่ไหน
เพราะว่าเด็กทั้งสี่คนเนี่ยเขาสนิทกันมาก
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นก็รู้สึกว่า ปลอดโปร่งที่
ที่อยากตอนแรกอยากเก็บน้อง
เพราะเราก็ไม่อยากเผาเร็ว
แต่คือถ้าหลังจากคุยกับทุกคนแล้ว

เราคงจะไม่มีเวลามาดูแลน้องขนาดนั้น

ก็อยากให้น้องกลับไปอยู่บนสวรรค์เร็วก็

ก็บอกว่าน้องอยู่โรงพยาบาลรามนะ
เดี๋ยวน้องหายแล้วน้องจะตามมา
ส่วน ลูก้าผู้ชายก็จะบอกเขาว่า
ใช่ครับ โอเค ของเข้มวันนะครับ

เดี๋ยวหนูค่อยคุยกับน้องหนูยังลุกไม่ได้ค่ะ

น้องหลับอยู่ ก็ไม่บอกเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะอีก
คนยังไม่รู้ว่า

ใช่ ทีนี้คุณพ่อค่ะนายมา

พอมาเจอเนี่ยคือเจอลูกในสภาพที่

พ่อนี่ไปกับนางนวพรเร

ด้วยนะคะ พ่อร้องไห้ตลอด

กะปิเป็นคืนแรกแล้วก็ตลอดทาง
ค่ะที่นายมาเชลผู้เป็นพ่อเนี่ย
นั่งรถมากับสถาบันนิติเวชวิทยา
ร้องไห้ตลอดเหมือนกันนะคะร้องไห้ตลอดทาง
เป็นครั้งแรกที่จะได้พบหน้าลูกชายคนเล็ก

พบหน้าลูกแบบเป็นร่างไร้วิญญาณ

เช้านี้ตื่นมาซึ่งทุกคน

ไปวัดกลาง วัดกลางกับ

พ่อนะคะน้อง และนี่นะคะหลัง

ไปยื่นขอรับศพออกมาเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ให้ทั้ง

ค่ะ ครับ ก็เพื่อให้น้องกลับบ้านทั้ง
พ่อทั้งแม่ค่ะไม่ว่าเขาจะมีปัญ

วันนี้ ก็ร้องไห้กัน
ตลอดเวลาทั้งคู่นะคะ พอถึงเวลาที่เจ้า อืม
หน้าที่จะบรรจุร่างน้องใส่โลง
สาวรัติการผู้เป็นแม่ค่ะก็
โผล่เข้ากอดศพลูกนายมา
ผู้เป็นพ่อก็ร้องไห้เสียใจ
หนักนะคะเข่าอ่อนซุดตัวลง
ไปอยู่ข้างโรงเนี่ยค่ะ
คือซุดลงไปเลยแบบนี้นะคะ
ครับ แล้วก็คือจะได้ยิน
คือทางญาติก็

รู้ก็ร้องไห้ก็ได้ยินบอกอย่า

ก็เป็นตามความเชื่อทาง

กันทั้งคู่นะคะ ถึงแม้ว่า

พ่อแม่ เห็นร่างของลูกชาย
ค่ะ แม่ก็ยอมนะยอมให้
พ่อไปดูลูกนะคะให้เห็น

มันเป็น ภาพที่น่า

ต้องมาเห็น

จากวันที่เขาเกิดมา
ลืมตาดูโลกมาก็วาดหวังว่า

ที่สดใส แต่ต้องจากไปอย่าง
กระทันหันโดยเฉพาะกับอุบัติเหตุ
แบบนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยาก
เกินจะรับได้ ก็ตกลง พิธีศพของ
น้องอเล็กซ์นะครับ คุณแม่บอกว่า

จะสวดศพแล้วก็เก็บไว้ร้อยวัน
เนี่ยตกลงจะมีพิธีชา

พฤษภาคมนะครับจะสวดพระ

นะครับโดยจะประกอบพิธีทาง
ศาสนาที่วัดจันทวงศา
รามหรือว่าวัดกลาง อยู่ที่ซอยลาด
พร้าวร้อยสามสิบสองนะครับ ก็มีพิธี

นาฬิกาหลังจากนั้นก็มีพิธี
สวดศพคืนแรกไปแล้ว แต่ว่าทาง
ครอบครัวก็ต้องสู้แล้ว

มีลูกอีกสามคนที่ยังคง
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
นะคะทีนี้เรื่องของค่าใช้

ของลูกอีกสามคน ทางสปส.

เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุก
ที่คือถ้าเป็นลักษณะของอาการ

ไหนก็ได้ รักษาฟรีภาย
ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแต่ว่า

ก็มีสิทธิ์ตามบัตรทองอะค่ะก็จะ

จากทางสปสชนายอัธ

ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลัก
ประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ

ทั้งสามคนแล้วที่โรง

ทั้งสามคนถือว่าดีขึ้นนะคะโดยเฉ
พาะ ลูกคนโตค่ะเด็กหญิง
พาเมล่าโบเรลหรือว่าน้องดีดี้อายุสิบเอ็ด
ขวบตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
อาการน่าพอใจมากที่สุด ก็อยู่

ขาหักนะคะที่ต้องดึงมาเชื่อมกัน

มารถพูดคุยได้แล้วส่วนอีกสอง

รามคำแหงอาการก็ดีขึ้น

ก็อยู่ในห้องไอ ซียู ส ชก็มีบอร์ดของเขา
เด็กชายลูก้าหรือว่าน้องต้นกล้าอายุสิบขวบ
บดีขึ้นค่ะเริ่มรู้สึกตัวความ

ได้ ส่วนน้องดานี่เด็กหญิง

ยังคงที่นะคะคุณหมอยัง

อยู่ค่ะ สองคนนี้ลักษ

หัก แล้วก็มีตาบวมมี

นิดหน่อยนะครับพอตาบวมทา

ก็ก็รอคือเนื่องจากกระดูกหัก

จาก ปอดยังยังมีปัญหา

ก็จะรักษาให้นะครับแต่ว่าอาการ
โดยรวมแล้วเนี่ยน้อง น้อง

พยาบาลรามคำแหงนะครับ ตอนนี้ยัง
อยู่ใน ไอ ซี ยู นะครับก็คืออาการค่อน

สองคนเลยนะครับแต่ว่า คนหนึ่งเนี่ยอาการ

เอ่ออาการยังคงที่คุณหมอยัง

ว่าโอ้โหเด็กสามคน แล้วอาการ ใช่ค่ะ

ไม่ทราบข้อมูลนะครับเพราะว่าทางส

พยาบาลตามสิทธิในหลัก

โหเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยไปโรงพยาบาล

ตกลงทางสปสชบอกว่าอย่าง

ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไม่อยาก

เด็กทั้งสามคนได้รับสิทธิ์ตาม

เฉินวิกฤตซึ่งรัฐบาล

นะครับผู้ป่วยฉุกเฉินสามารถ
เข้ารับการรักษาณโรงพยาบาล
บาลใดก็ได้ที่ใกล้ที่สุดภาย
ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกหลัง

จากเจ็ดสิบสองชั่วโมงไปแล้ว ก็ต้องย้าย

ทองอยู่ใช่ค่ะโรงพยาบาลเอกชนก็ได้นะคะ
โรงพยาบาลอะไรก็ได้ที่ใกล้ที่สุดใน
สิบสอง ชั่วโมงแรกอะค่ะ รักษาให้ฟรี ครับ ถ้า

ผิดนะ คือฉุกเฉินเนี่ยต้องไปเลยใกล้ ใช่ค่ะ

เด็กชายลูก้ากับเด็กหญิงชะนิดา

จนสามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้
ก็จะส่งตัวกลับไปรักษาต่อยัง

แพทย์ปัญญานะครับซึ่งค่าใช้จ่าย
ในการรักษาพยาบาลทั้งหมดจะเบิกได้

ประกันสุขภาพแห่งชาติ

ฐบาลนะฮะท่านดูแลภาย

คราวนี้เมื่อครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ

รักษาเต็มที่อยู่แล้วล่ะนะครับ

จะดีขึ้นจะพ้นภาวะวิกฤตแล้วและ

ต้นสังกัด แต่กรณีที่เคลื่อนย้าย
ไม่ได้นะครับยังคงต้องรักษา

จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแต่ละกอง

จ่ายให้ อ่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็สาม

ต้องอยู่ต่อก็มีกองทุนที่เขาจะดู
ดูแลอยู่นะครับแต่มันเป็นกรณีด้วยนะ

เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตที่สาม

ทุกโรงพยาบาลฟรีภาย
ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงและอาการ

รักษาฟรีได้ต้องเป็นอาการอย่างนี้ครับ
ผู้ชมครับคืออาการที่เกี่ยวกับสมอง
หัวใจแล้วก็ระบบทางเดินหายใจอย่าง

ใจไม่ตอบสนองต่อการเรียกหรือ
กระตุ้นไม่มีชีพจรอันนี้ถือ

ช่วยอย่างฉุกเฉินเรื่องของระบบไหล

ก็ได้นะครับแต่ต้องมีอย่าง
น้อยสองข้อก็คือตัวเย็นและซีด

ฉีกขาดเสียเลือดมากเสี่ยงต่อการ
พิการหรือว่าอาการอื่นที่มีภาวะเสี่ยงต่อ

ในสมองแตกอะไรพวกนี้

ใช่แบบจามเป็นหวัดแล้วไปแบบ

ริงนะคะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขด้วยทีนี้

จะมีงบประมาณในการ

นี้ในประเทศไทยยังไม่มีกฎ

ลูกแต่เคยมีแนวคิดในการ
จัดสวัสดิการครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวเมื่อ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่มันไม่สำเร็จ

เนี่ยมันตกไปครับดัง
นั้นการดูแลเด็กเล็กนะคะไม่ว่า

หรือว่าครอบครัวทั่วไปก็มีคำแนะ
นำมาแบบนี้ค่ะจากในแพ
อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ผู้

พัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยา
ลัยมหิดลนะคะ ทาง
คุณหมอบอกว่าท่ามกลางสังคมที่เร่ง

ตราย ก็เลยมีคำแนะนำ

เด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีไม่

ฝึกทักษะค่ะตั้งแต่สิบขวบ

ปลอดภัย ฝึกการทดส

ฉุกเฉินแต่จริงแล้วตาม

บางทีพี่ห้าขวบพี่เจ็ดขวบ

ถ้าเด็กอายุมากกว่าสิบสองนะคะ
ก็มีความพร้อมได้บ้าง

สภาพร่างกายจิตใจต้องแข็งแรงจริง
ต้องสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้

อย่างที่บอกไงคะต้องฝึกตั้งแต่สิบขวบ

คือต้องไม่กลัวต้องมั่นใจอยู่ได้

นี่ค่ะก็จะทำให้เด็กมีความปลอดภัยมากขึ้น

เดี๋ยวเราไปดูพิธี
สวดพระอภิษฐรรมศพของน้องอเล็กซ์นะครับ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นคืนแรก

ทวงสารามหรือว่าวัดกลางที่ซอยลาดพร้าว๑๓๒นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกของเด็กชายคณัชชาโบเรล
หรือว่าน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบ
ก็มีขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของญาติญาติ
แล้วก็บุคคลที่มาร่วมงานนะครับ
นางสาวรัติการประกายแก้วซึ่งเป็นแม่
กับนายมาเชลลีอองโบเรลซึ่งเป็นพ่อก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ร้องไห้มาตั้งแต่ตอนที่ไปรับศพมาแล้วนะครับจนถึงงานนะครับ
ตั้งแต่เริ่มรดน้ำศพนี่นะฮะนางสาวรัติการก็กอดศพลูกชายอยู่ตลอดเลยนะครับ
ขณะทำพิธีภายในศาลาสี่วัดจันทวงสารามหรือวัดกลางนะครับ
รับศพมาจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ในพิธีรดน้ำศพวันนี้นางสาวรัติการ ได้สวมชุดที่น้องอเล็กซ์ชอบ
โดยเป็นชุดที่ได้รับมอบมาจาก คุณเล็กคาราบาลนะครับ
ซึ่งน้องอเล็กซ์ชื่นชอบคุณเล็กคาราบาลมากที่คุณแม่บอกนะฮะ
ขนาดรองเท้าเนี่ยยังอยากจะใส่รองเท้าหนังเหมือนกับที่คุณเล็กคาราบาลใส่
ก็เลยชอบใส่แต่รองเท้านักเรียน เพราะว่ามันเป็นสีดำนะครับ
ภายในงานสวดพระอภิษฐรรมศพก็มีเพื่อนสนิทแล้วก็คนรู้จักของคุณพ่อที่เป็นชาวต่างชาติมาร่วมงานด้วยหลายคนนะครับ
มีครูสอนภาษาโรงเรียนนานาชาติ คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับพ่อบอกว่า
เป็นเพื่อนสนิทกับนายมาเชลมาเจ็ดปีแล้วเห็นน้องอเล็กซ์ตั้งแต่เด็ก
ตกใจมากตอนที่รู้ข่าวแล้วก็สงสารน้องอเล็กซ์มาก
แต่ก็ขอยืนยันว่าพ่อของเด็กทั้งสี่คนเป็นคนดี
แล้วช่วงที่อยู่ด้วยกันกับลูกก็ดูแลลูกอย่างดีมาตลอด
น้องอเล็ก รู้จักห้าปีเป็นกวบ เป็นเด็กๆรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักเยอะ
เห็นตลอดเวลาเห็นพ่อให้อาหารเห็นพ่อให้ขนมให้อะไร
ก็ได้แต่ก็พอให้ทุกคนสบายดีมีเยี่ยม
รู้จัก รู้จักเจ็ดปี มาซีเป็นเพื่อนคนดีมากเลย
แล้วก็ใส่ดีมากเลย น่าสงสารลูกมาก
อยากอยากอยู่กับลูกว่า

พี่ แล้วก็เป็นคนดีมาก มันก็ยังเป็น ข้อมูลที่ไม่ตรงกันอยู่นะฮะ
ระหว่างฝั่งคุณแม่กับฝั่งคุณพ่อนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในช่วงเวลาจากนี้ไป
ของน้องสามคน ที่ยังอยู่ ว่าคุณพ่อกับคุณแม่จะแบ่งกันดูแลหรือว่า ค่ะ
ช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลกันอย่างไรต่อไปนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเจอเจออะไรกันมาบ้าง
ระหว่างสามีภรรยาที่อยู่มาด้วยกันก็ต้องบอกว่านานพอสมควรนะครับ
เพราะลูกคนโตนี่สิบเอ็ดขวบนะฮะอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีแล้ว
เลิกกันเมื่อสี่ปีก่อนนะครับ สำหรับครอบครัว ของน้องอเล็กซ์
ก็จะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพให้กับน้องอเล็กซ์เป็นเวลาห้าวันนะครับ
หลังจากนั้นจะมีพิธีชาปนกิจศพวันที่เก้าพฤษภาคมนี้นะครับ
ที่วัดกลางนะฮะที่ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ
นี่แหละค่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ
พอลูกเป็นอะไรไปเนี่ยโอ้โหแทบจะ อยากเป็นแทนอะ
ยอมตายแทนต้องใช้คำนี้เลยดีกว่า ใช่ครับ